เพราะว่าดิฉันเปลี่ยนกระโปรงออกแล้ว

ไปดูคอนเสิร์ต กับพี่ แก้วกับโทนี่ไง เห็นเขาขึ้น คอนเสิร์ตด้วยกันเขามีละครเล่นด้วยกันด้วย นี่ ค่ะ เออไป ไหนอะ เออนี่จะบอ กว่าแก้วกับโทนี่ เนี่ยเป็นคู่รักเด็กแนวสายหวานนะลงรูปคู่กันบ่อยๆแต่ อืม

ในเรื่องเนี่ยตอนแสดงกันเนี่ยเขินหลุดขำกันอยู่บ่อยอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าแก้วบอกว่าตีกันทั้งเรื่องค่ะเรื่องนี้
เออเดี๋ยวไปฟังน้องแก้วกับโทนี่หน่อยจ้า

เพราะว่าเราแบบคุ้นเคยสนิทกันใช่ไหม
การที่เราอยู่แบบใช้ชีวิตปกติกับในกองมันคนละแบบไง
เพราะว่าในกองนี้เราเราต้องสวมบทบาทต้องเป็นนักแสดงต้อง
พออยู่ด้วยกันเราชิลมากเราจะแบบเออ

ก็มีเขิน บ้างแหละเพราะว่าพอมองหน้ามันก็แบบมันรู้ว่าว่าเขาคือใครอะไรเงี้ยก็ต้อง
ก็ต้องปรับตัวนิดนึงค่ะอ่า
มองหน้าก็รู้ว่าเขาคือใครเอ๊ะเขาคือใครนะคะ

อย่างที่บอกไปแหละเรื่องนี้ไม่น่าจะหวานกันมาก
เพราะดูชื่อเรื่องนางสาวสิบแปดมงกุฎ

แต่เห็นว่าบนเวทีคอนเสิร์ตที่ผ่านมา

แจกซีนหวานกระจายจ้ะแม่

คนอวดแฟนแห่งปีให้กับหนุ่มโทนี่

คืออยากให้แก้วหอมจริง

มันก็เขินแหละเพราะว่าในนั้นมันมีแบบหลายคนมาก

บอกเอ้ยถ้าอย่างนั้นกอดแทนละกันอะไรอย่างเงี้ยครับ

ไม่ได้อวดครับก็ใช้ชีวิตปกติครับ
ถ้ามองจริงหนูว่ามันไม่ได้หวานจนเลี่ยนขนาดนั้นค่ะ
คือมันก็เป็นปกติเนอะเราขึ้นไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
มันก็คือการแสดงการแสดงหนึ่งเหมือนกันอะไรอย่างนี้
มันเป็นการแสดงที่มาจาก inner ข้างในมาจากหัวใจล้วนๆ